มองซ้ายมองขวาให้ดีเช่นเดียวกัน

มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แบบนี้ค่ะ

อันนี้ก็จะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่อนข้างชัดเลยนะคุณผู้ชมว่า
รถที่ติดกล้องเขาขับมาทางตรงปกติเลยค่ะ
ปรากฏว่าจู่รถจักรยานยนต์อะ

ก็อย่างที่เห็นแหละคุณผู้ชมว่าเบรกไม่ทัน

จะไปรู้ได้ยังไงอยู่จะมาทำอย่างนี้
โดนชนเข้าไปจังแบบนี้

คือจะพูดว่าการตัดสิน
ใจที่ใช้คำว่าอะไรดีอะมักง่ายแล้วไม่เคารพกฎจราจรก็ได้นะ
ก็ไม่ไม่อยากจะฟันทงนะว่าสิ่งที่ทำลงไปจะจะเพื่ออะไรนะครับ
คือเราก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ดีทำไมถึงตัดสินใจหัก
แล้วเลนขวาสุด ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะรถเขามาเร็ว

อย่าเอาชีวิตมาเสี่ยงอย่าเอาชีวิตมาทิ้งเลยครับ
มันไม่คุ้มอะคุณเนาะเรื่องใครผิดใครถูกอันนี้เราไม่ได้ตัดสินหรอก
แต่ว่าเราอยากจะเอามาฝากให้คุณผู้ชมดูว่าเออแม้
การตัดสินใจชั่ววูบที่มันแบบมันมันเปลี่ยนชีวิตคุณได้อะ ใช่
มันมันสามารถเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นมาแล้วมากมาย
เอายกตัวอย่างมาให้ดูเป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันแบบนี้